ปลายปีแบบนี้เชิญคุณแมนมาแน่นอน

ที่จะทำให้เฮงในปีหน้า

อย่างเงี้ยสมมติกามตายด้านแล้ว
มีครับเขาเรียกว่าเลขช้างกระทืบโรงครับ

ตัวเลขเหล่านี้มีผลอะไรกับชีวิตของเราบ้างฮะ